คลิปนี้ที่จะให้ดูคลิปสั้นมีทั้งชนแล้วก็มีทั้งเฉียดดูค่ะ
โอ้โหถามทีละคันกระบะขาวพี่มาไงก่อน
เก๋งดำที่จอดอยู่เนี่ยโดนชนนะแต่แจ๊สขาวนั่นนะคุณ
แจ๊สขาวก็ต้องถามพี่พี่รอดได้ยังไงเนี่ย
คือจอดแบบเว้นจังหวะเว้นวักได้พอดีเลยอะ
ใช่ค่ะนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตรงไฟแดงท่าตูมที่ศรีมหาโพธิของปลาจีนค่ะ
แต่หลังจากเกิดเหตุนู่นเห็นไหมคนที่ขับกระบะขาวมาเขาลงจากรถมาเขาไม่ได้หนีนะ

ใช่ค่ะคันดำก็มีคนนั่งอยู่ในรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
คือกระบะเขายินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดเลยนะ
แล้วเขาว่าตรงนี้เป็นโค้งนะยิ่งถ้าฝนตกมันก็อาจจะอันตรายนะมันเหวี่ยงมาตรง